วันคริสต์มัสพาคุณผู้ชมไปย้อนดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
ช่วงคริสต์มัสค่ะปกติแล้วคำว่าซันตาคลอสจะต้องเป็นคุณลุงตัวใหญ่
หน้าตาใจดีแต่คุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้ลูกเป็นซันตาคลอสเหมือนกัน
จับลูกแต่งตัวกันเยอะนะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดตรัง
เป็นการสับสะพานไฟค่ะเปิดไฟประดับพร้อมกันหกจุด
ส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ประชาชนพาบุตรหลานค่ะลูกเล็กเด็กแดงแต่งตัวเป็นชุดซานต้าตัวน้อย
ออกมาชมไฟกันและถ่ายรูปร่วมกันแถวแถวหอนาฬิกาเทศบาลนครตรัง
มีคนเดินทางมาร่วมถ่ายกับดวงไฟที่เทศบาลนครตรังจัดไว้เป็นจำนวนมากนะคะ
หลายคนมาถ่ายรูปร่วมกับครอบครัวบางคนมาไลฟ์สดค่ะ
เพื่อมอบบรรยากาศนี้ส่งต่อบรรยากาศนี้ให้กับญาติพี่น้อง
ที่ไม่สามารถเดินทางมาร่วมฉลองปีใหม่ที่จังหวัดตรังได้ค่ะ

จุดนี้จะต้องมีการตั้งด่านตรวจโควิดสิบเก้าค่ะ
ก็คือด่านขุนวัยเส้นทางรอยต่อระหว่างอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี

นายสุรชัยเจริญสุขประหลัดอำเภอเมืองยาลา
เป็นผู้รับผิดชอบประจำด่านพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่
กลัวบรรยากาศจะน่ากลัวเกินไป

เปลี่ยนจากชุดปฏิบัติงานเป็นชุดซันตาคลอส

แต่ก็ต้องมีมาตรการนะคะคัดกรองโควิด สิบเก้า

ให้กับประชาชนที่จะเข้าเขตตัวเมืองยาลา
อกจากนี้ขอดูเอกสารการฉีดวัคซีน

ด้วยการมอบขนมแล้วก็แจกหน้ากากอนามัย
ถือว่าเป็นการสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนนะคะ
สำหรับประชาชนที่เขาเดินทางเข้ายาลา
เขาก็บอกมันก็แปลกดีเหมือนกันนะ
หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่าย

มาดูที่พระนครศรีอยุธยาบ้าง

เพราะว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยนี่คือกู้ภัยนะ

หนวดสีขาวยาวหมวกแดง

ไปออกปฏิบัติหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างแข็งขันนะคะ
ก็สร้างรอยยิ้มให้กับผู้คนที่สัญจรผ่านไปมา
บริเวณใกล้เคียงนิคมอุตสาหกรรมโรจนะติดกับสี่แยกไฟแดงอุทัยบางปะอิน
พื้นที่หมู่สองตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินค่ะ
ก็ถือเป็นการส่งความสุขให้พี่น้องประชาชนได้เดินทางกลับบ้านกันอย่างปลอดภัยในช่วงใกล้ปีใหม่ด้วย
เนี่ยค่ะก็ปฏิบัติหน้าที่กันพร้อมกับชุดสีแดงอย่างนี้เลยนะคะ

คลิปนี้ถูกแชร์เยอะมาก
ดาบดาบค่ะเป็นตำรวจค่ะ
ตำรวจสังกัดกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
หลังจากที่ต้นสังกัดจะมีการจัดงานเลี้ยงปีใหม่วันอังคารนี้ค่ะ
ดาบบอกว่าไม่อยากใส่เครื่องแบบไปร่วมงาน
แล้วเขาก็คิดว่าช่วงนี้กระแสนางงามมันก็มาแรงนะ

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นการฟิตติ้ง

ลองชุดลองวิกลองรองเท้าส้นสูงแล้วก็ซ้อมเดิน

ดาบนิกกี้ยังบอกด้วยนะคะว่าปกติก็ทำคอนเทนต์
เพื่อประชาสัมพันธ์งานของตำรวจท่องเที่ยวอยู่แล้ว
การทดลองใส่ชุดคอสเพลย์แบบนี้ไปงานสังสรรค์
ก็ไม่คิดว่าจะถูกผู้บังคับบัญชาตำหนิแต่อย่างใดนะ
อยากเห็นวันจริง อยากเห็นวันจริงเลยบอกเลย